คุณผู้ชมคะอากาศวันนี้เนี่ยร้อนร้อนร้อนมาก

วันนี้สูงถึงสามสิบหกองศาเซลเซียสนะคะ
แต่จะบอกว่าอากาศที่ว่าร้อนวันนี้แผงหนังสือร้อนยิ่งกว่า
เพราะว่ามาลัยไทยรัฐของเราในวันนี้
เราในวันนี้เลยนะคะลุคของเธอเนี่ยเผ็ดแซ่บซีด
ต้องบอกว่าเมพิชนาธิเนี่ยเป็นสาวที่สวยสดแล้วก็แซ่บเวอร์จริงนะคะ

มาอวดหุ่นเสียลงคอลัมป์มาลัยไทยรัฐ
บอกเลยว่าแฟชั่นเซ็ตนี้ต้องทำเอาแผงหนังสือลุกเป็นไฟ

ตัวแม่เซ็กซี่กลับมาทวงบันลังแล้วนะจ๊ะ
คือปกติก่อนหน้านี้ตอนที่มีแฟนแล้วรักแฟนมาก

ใส่แต่ผ้าใบเด้อไม่ค่อยได้มีภาพอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่

ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นปลื้มสุดเลยเหมือนกันนะ
ถึงขนาดที่ว่าตัวอยู่ไกลถึงลอนดอน
แต่ก็อุตส่าห์แชะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยนะคะ

ก็พอจะมีหนุ่มแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบ

แต่เธอบอกเลยว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา
มันสอนทำให้เธอต้องเลือกเยอะ
อยากเจอรักแท้รักจริง
แล้วก็เข็ดเหลือเกินกับการคบเด็ก

เอาที่แบบว่ารักจริงหวังแต่งกันไปเลย
หนุ่มคนไหนที่มีคุณสมบัติ
ตามที่สาวเมพิชนาธิเขาได้บอกไปว่า

เพราะว่าสวยแบบนี้เนี่ยดิฉันเชื่อนะคะว่า
โสดไม่นานอย่างแน่นอนนะคะ
คือเมพิชชนาธิ์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย

และตัวเธอเองก็วางเป้าหมายในชีวิตเอาไว้

หมายในชีวิตของผู้หญิงแทบจะทุกคนแหละ
หน้าที่การงานก็ดีสวยก็สวยหุ่นก็ดีคือมันไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นจุดบกพร่องเลยอะ
พอดิฉันหันมามองเมพิชนาธิใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเองว่า
เดี๋ยวคุณพลอยดิฉันว่าคุณเริ่มออกแนวขายของแล้วนะคะเริ่มประกาศว่าตัวเองโสดและเกี่ยวอะไรกับสาว
โสดเนี่ยดิฉันเชื่อว่าทุกคนรู้เพราะที่ฉันบอกทุกวันอยู่แล้ว
แต่จะบอกให้กำลังใจกับสาวทุกคนว่า
คือจริงแล้วเนี่ยให้ดูคุณเมย์ไว้
ก็สามารถที่จะทำได้แค่หาความสุขในชีวิตให้เจอแค่นั้นเอง